ไม่ได้มีเหตุผลในห้องส่งห้องนี้
แต่ที่จะพาไปยืนจะพาไปยืนที่บุรีรำ

ที่บุรีรำเขาเปิดร้านร้านหนึ่งเขาบอกว่า
ใครไม่ได้ไปร้านนี้ถือว่าไม่ถึงที่บุรีรำ
นั่งนี่คือไม่ได้กินเลยนะ ร้านนี้ ไม่ได้
แต่อันนี้ห้ามนั่งให้ยืนอย่างเดียวนะครับ
ลูกค้าชายหญิงหลายคนต่างรุมล้อมรถเข็น
แล้วก็ยืนจิ้มลูกชิ้นแกล้มผักสดไป
คุยกันไปสนุกสนานกันไปนะฮะ
ก็อยู่ที่ร้านต้นตำรับลูกชิ้นยืนกิน

ไม่ต้องแปลเลยไม่ใช่ต้นตำรับลูกชิ้นนั่งกินนะ
หลังสถานีรถไฟในเขตเทศบาลเมืองบุรีรำนะครับ
แม่ค้าขายลูกชิ้นยืนกินต้นตำรับ

ทอดเป็นรุ่นที่สองต่อจากรุ่นของคุณแม่แล้ว
ขายลูกชิ้นทอดหลังสถานีรถไฟมากว่า ห้าสิบ ปี
จุดขายของร้านแน่นอนคือลูกค้าส่วนใหญ่ชอบยืนกินหน้าร้าน
มากกว่าจะซื้อกลับไปนั่งกินที่บ้าน
จนเป็นที่มาของชื่อนี้แหละครับลูกชิ้นยืนกิน

เหมือนตามคุณสุภาษาน้ำอะไรนะเมื่อกี้คือน้ำลายผมเห็น
หลังโรงเรียนนี่คือยืนเป็นแผงเลย

บางคนอาจจะซื้อกลับบ้านอาจจะดูว่าเยอะเกินไป
บางคนอาจจะอยากจะทานแค่แบบสองไม้อย่างนี้
แล้วก็ได้มายืนคุยกันด้วยไง
เหมือนต่างประเทศเกาหลีญี่ปุ่นเขามีนะ
แบบจิ้มลวกแล้วก็ยืนกินกันนะครับ
โดยปกติแล้วนะฮะแม่ค้าท่านนี้บอก
ขายได้กำไรประมาณวันละคุณฟังดี
วันละ ห้าพัน บาท

แต่หากเป็นช่วงเทศกาลช่วงพีคนะ
ขายได้วันละมากกว่า หนึ่งร้อย กิโลกรัม
กำไรนับ หนึ่งหมื่น บาทต่อวัน
โอ้โหฟังเสียงของแม่ค้ากันสักหน่อย
ฮะ ขายตั้งแต่ รุ่นแรก

แต่นี่รุ่นที่สอง รุ่นต่อจากแม่
แล้วก็ กินแบบ
ว่าแกเป็นต้นตำรับของการยืนกินเลยอะ

ใครไม่ได้มายืนกินลูกชิ้นก็คือว่ามาไม่ถึงบุรีรัมย์ เอาคะแนนนิยมไปเล

บอกว่าก็ได้ยินปากต่อปากมาแบบนี้
เรื่องของลูกชิ้นยืนกินลูกชิ้นยืนกิน

ก็เลยมาต่อคิวแล้วก็มายืนด้วยนะครับ
แล้วก็บอกว่ามันแปลกกว่าที่อื่นนะครับ
แล้วก็แน่นอนว่าพลาดไม่ได้พอไปถึงบุรีรำแบบนี้
ต้องไปลองกินลูกชิ้นยืนกินบ้าง
ยอมรับว่ายืนก็สนุกได้พูดได้คุยกับคนรอบข้างค่ะ
และที่สำคัญอร่อยออกมาจากกระทะร้อนๆ
เห็นว่ามีหลายเจ้านะ มีหลายเจ้าน่า จะ ค่ะ น้ำจิ้ม น่าจะเป็นสูตรเด็ด
น่าจะเป็นสูตรเด็ดของแต่ละร้านนะครับ
แต่ที่สำคัญสุดเด่นของเขาคือยืนกินกันจริงด้วย